ไม่ใช่ภาพนี้หรอเป็นเหตุไม่ใช่ภาพนี้แต่เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟัง
ผมเป็นคนที่วีดีโอคอลคุยกับเพื่อนอยู่แล้ว

บางคนอยู่อเมริกาบางคนอยู่ไทยอะไรอย่างนี้นะฮะ

ด้วยหน้าที่การงานด้วยอาจจะเวลาหรือจังหวะไม่พอดี
มันก็เราทำให้เราไม่ค่อยได้คุยกันห่างกันไปบ้าง

ผมตอนนี้กำลังเตรียมตัวเรื่องงานบวชด้วย
อืมนะคะก็วันนี้ก็อาจจะพักเรื่องความรักไว้ก่อนหรือยังหรือเปล่า
เข้าสู่ทางธรรมแล้วพักสักครู่เดียวนะคะ